สิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้คือเป็ดกับไก่
ในการไหว้ตรุษจีน ช่วงนี้ยอดนิยมมาก
ส่วนราคาก็คงว่ากันไปตามแต่ละพื้นที่และความต้องการ
ใช่แต่มันมีอุบัติเหตุจากการที่มีเป็ดและไก่เนี่ย
ต้องต้มจำนวนมากในช่วงของตรุษจีน
อ่างทองไฟไหม้เลยคุณผู้ชม
ไหม้ที่ร้านติ๋มเป็ดพะโล้ร้านนี้นะคุณ
เห็นไหมไฟกำลังลุกไหม้ในครัวเลยอะ
คือเขากำลังต้มเป็ดต้มไก่ของไหว้ที่จำเป็นในตรุษจีนนี่แหละ
แต่ด้วยความที่ต้มนานต้มต่อเนื่องจนเครื่องมันร้อนนะคะ

แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าได้รับอันตราย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในร้านติ๋มเป็ดพะโล
ริมถนนเทศบาลห้าตำบลตลาดหลวง
เขตเทศบาลเมืองอ่างทองเมื่อค่ำวานนี้เอง
ทีมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาสิบนาทีค่ะ

จากนั้นก็นำถังแก๊สที่ถูกเพลิงไหม้มาฉีดน้ำหล่อเลี้ยง
เพื่อให้แก๊สเพื่อให้ถังมันเย็นลง
แล้วก็เดี๋ยวตรวจสอบความเสียหายอีกครั้งหนึ่ง
ทีมข่าวไปสอบถามสามีของเจ้าของร้านนะคะ

เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่ที่วัดใกล้บ้าน
จัดงานศพคืนแรกให้กับภรรยาภรรยาเนี่ยเป็นเจ้าของร้านนะคุณ
แล้วเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี่เอง
ส่วนที่ร้านก็มีญาติและเพื่อนของภรรยาไปช่วยกันต้มเป็ดต้มไก่ส่งให้กับลูกค้า
เพื่อเอาไปไหว้เจ้าต้อนรับตุดจีนนี่แหละ
แต่จู่ค่ะมีคนวิ่งมาบอกที่ร้านที่วัดเนี่ยบอกว่าเกิดเพลิงไหม้
เขาตกอกตกใจต้องรีบกลับมาดูที่ร้านนะคะโดยกลับมาแล้วเนี่ยก็เห็นสภาพอย่างที่คุณผู้ชมได้ดูไป
ส่วนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งก็คือนางจุธามาศโชธนชัย
เขาบอกว่าระหว่างที่ทุกคนกำลังช่วยกันต้มเป็ดไก่ของไหว้อยู่นั้นก็มีเพื่อนคนหนึ่งค่ะ
เดินเข้าไปเร่งไฟแต่ทันทีที่เร่งไฟปุ๊บ
ไฟเกิดลุกพลึบขึ้นมาเลยค่ะแล้วมันก็ลุกท่วมบริเวณถังแก๊ส
โอ้โหนาทีนั้นทุกคนตกอกตกใจวิ่งหนีเอาตัวรอด
แต่ยังมีสตินะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยดับเพลิง
แล้วเดี๋ยวสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยคงต้องตรวจสอบกันอีกครั้ง
แต่เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าทางร้านเนี่ยต้มเป็ดไก่
ทำให้เกิดเพลิงไหม้หรือว่าอาจจะมีแก๊สรั่วก็ได้
ก็เลยทำให้เพลิงมันลุกโหมขึ้นมาทันที
แต่อย่างที่บอกไปนะว่างานนี้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
อุปกรณ์ในครัวนะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันด้วย